ร้องได้ไงล้า

แต่ตอนนี้ได้ย้ายมาทำมาหากินที่กรุงเทพ

เลี้ยงอยู่ในห้องเช่าเล็กๆเนี่ยแต่ราคาค่าห้องก็ประมาณพันกว่าบาท
หลานคนที่หนึ่งคือน้องโซเฟียอายุหกขวบ
อันนี้เขาช่วยเราได้เต็มที่เพราะว่าเขาก็รู้เรื่องรู้ภาษาแล้ว
เราบอกอะไรเขาช่วยได้อย่างเช่นดูแลน้องล้างขวดนมน้อง
หลานคนที่สองน้องกัปตันเป็นเด็กผู้ชายค่ะ
แล้วก็คือเขาก็จะไม่เหมือนคนอื่นทั่วไปอ่านิ้วมืองอลงส่วนนิ้วเท้า ข้อเท้าพับเข้ามาอย่างนี้
เวลาเดินเขาก็จะกระเพก เขาไม่เอาเท้าลงแต่เขาเอาด้านข้าง ลงเพื่อจะให้ทรงตัวเขาได้
หลานคนที่สามคือน้องตินอายุสามเดือนเป็นผู้ชายเหมือนกันค่ะ
หลานสามคนแรกเนี่ยเป็นลูกของลูกสาวค่ะ
ส่วนหลานคนที่สี่ของลูกชายได้สองเดือนเป็นหลานผู้ชายชื่อจันเจ้า
คนอื่นเขาบอกว่าลูกคนเดียวเขายังเหนื่อยแล้วยายสี่คนเลี้ยงได้ยังไง
เราก็บอกว่าเราเลี้ยงตามภาษาบ้านๆนะตามที่เราทำได้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อโซเฟียเขมริสลานสกุลคุ้มสุข อายุหกขวบค่ะ
อยู่กับยายดา กับป๊าป๊ากับเมต้าค่ะ
มีน้องจันเจ้ากับมาตินกับน้องกัปตันค่ะ

หนูชอบช่วยยายล้างจานขายของ ขายเสื้อผ้าให้ยายค่ะ
หนูรักยายดาที่สุดเลยค่ะ ยายใจดีเท่าฟ้าค่ะ
หนูอะรักยายมากเลยค่ะ
น้องมาตินตัวเล็กๆน่ารักขาวขาวขาวค่ะ
หนูรักน้องมาตินมากค่ะ
หนูชอบเล่นกับน้องมาติน
หนูบอกกับน้องมาตินว่าหัวเราะดิมาติน

เวลาหนูจ้าเอใส่น้องน้องก็หัวเราะค่ะ

น้องจันเจ้าร้องไห้เก่งมากเลยค่ะ
บ้านหนูจนค่ะ จนมากจนไม่มีเงินค่ะ
หนูอะไม่มีเงินกินขนมเลยค่ะ
พ่อแม่ของหลานซึ่งก็เป็นลูกของยาย

พอเขาไปทำงานเราก็ทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงให้ลูก

ความลำบากมันมีอยู่แล้วค่ะ

คือต้อง พาลูกหอบกระเตงกันมา
เงินเดือนลูกไม่พอที่จะมาใช้จ่ายในครอบครัว
ค่านมลูก ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนค่าห้องค่าอะไรก็

เราจะต้องทำงานอะไรเพื่อจะได้เสริมรายได้เข้ามา
ก็เลยเอาเสื้อผ้ามือสองมาขายในห้อง
ให้ลูกสาวสอนให้ที่วัยรุ่นเขาเรียกกันว่าไลฟ์สด
ตรงนี้มันเป็นรูนะคะ แล้วก็จะมีรอยอ่า เล็กๆนะคะ
ซึ่งอ่าไม่เป็นปัญหาการใส่นะถ้าใส่กลางคืนนะ
ตัวนี้ยายให้ไปที่ ห้าสิบเก้าบาทค่ะ
นะตัวนี้ให้ห้าสิบเก้าบาทบางทีก็ขายได้
หักค่าส่งแล้วก็เหลือประมาณสองร้อยกว่าบาท
ถามว่าภูมิใจไหมมากค่ะที่ได้ช่วยเหลือลูก
บางวันก็โดนโกง ซื้อเสื้อผ้าจากในไลฟ์สดแล้ว โอนเงินแล้วเรียบร้อย
เขาก็บล็อกเฟสบล็อกอะไรไปเลยโดยที่ว่าเราติดต่อเขาไม่ได้
เคยโดนโกงเยอะที่สุดแปดร้อยบาท เสียดายมากค่ะ
เพราะว่าเงินนั้นคือ เงินก้อนของเราที่ต้องมาต่อยอดในชีวิตประจำวัน
เมื่อก่อนร้องไห้ทุกวันเพราะว่าสงสารลูก
กำลังใจจาก ตัวเราแล้วก็เห็นลูกๆสู้
อยากได้เงินเอามาเป็นทุนซื้อเสื้อผ้าเอาไว้ไลฟ์สด
เพื่อจะได้เป็นต่อทุน เพราะว่าการไลฟ์สดขายเสื้อผ้า
ทำงานของเราในบ้านเลี้ยงหลานไปด้วย
นั่นคือสิ่งที่ช่วยได้มากที่สุด
รู้สึกว่าท้อแล้วก็ แต่ไม่ถอย
เงินที่ได้มาขายเสื้อผ้านั้น
เราถือว่ามันมีค่า

ค่าต่อลมหายใจของคนในครอบครัว
ในฐานะที่เรายังมีลมหายใจอยู่
อะไรที่เราทำได้ช่วยลูกได้เราช่วยให้ถึงที่สุด
เรามีลมหายใจที่เราจะสู้ต่อไปได้
เราต้องสู้ให้ได้จนถึงวันนี้และวันตั้งหน้าต่อไป

เรามารีบเชิญมาพบกับคุณยายของเรากันเลยดีกว่า
มาพบกับยายดาครับแม้ชีวิตในโรคจริงจะวุ่นวาย
แต่ชีวิตในโลกออนไลน์คุณยายจะขอสู้ให้สุดใจ

คุณยายดา

สวัสดีครับคุณยายคนเก่งของเรานะครับคุณยายดานะครับ
วันนี้คุณยายมากับใครบ้างครับผม
ก็มากับลูกสาวคนโตลูกเขยแล้วก็น้องโซเฟียน้องกัปตันน้องมาตินน้องจันเจ้าค่ะ
เดี๋ยวผมแนะนำนะที่นั่งอยู่นี่คือลูกเขยนะครับคุณหนึ่ง และที่อุ้มอยู่นั่นคือน้อง กัปตันคนโตหน่อย มาติน ลูกเขย กัปตันคนโตมาติน จันเจ้า
ที่ลูกสาวนะฮะลูกสาวน้องต้ากำลังให้นมกินนมอยู่และนี่คือหลานคนโตน้องโซเฟีย นะครับสวัสดีนะครับทั้งหมดเลยสวัสดีครับ น้องโซเฟีย
ขออนุญาตนะคุณยายดูท่าแล้วข้างล่างเอาไม่อยู่แล้วล่ะ สวัสดีค่ะ
หนูง่ายสุดเหรอมานะจ๊ะ
ช่วยคนหนึ่ง อ่าเดี๋ยวจะคุยกันไปด้วยแล้วก็ช่วยเลี้ยงด้วยคนนึงนะคุณยายดา

เป็นลูกของลูกสาว และอีกคนหนึ่งน้องจัน เจ้าแล้วฮะ ใช่ค่ะ อ่าน้อง จันเจ้าเป็นลูกของลูกชาย
ซึ่งเป็นลูกคนที่สอง เป็นน้องของน้องต้า เป็นพี่หรือเป็นน้อง น้องต้านะ
อายุเท่าไหร่กันบ้างคะคุณยายดา หลานก็คนโตนี่จะเข้าสองขวบแล้วค่ะ
น้องโซเฟีย น้องโซเฟียนี่หกขวบแล้วก็น้องกัปตันนี่จะสองขวบแล้ว
มาตินสี่เดือน สี่เดือน เข้าเพิ่งเข้าสี่เดือนแล้วก็จันเจ้าสองเดือนกว่า
สองเดือนเล็กที่สุด สี่คนคุณยายดาวุ่นวายขนาดไหนคะ สนุกค่ะ
มันมีทั้ง โหดมันฮา โหดมันฮา คือเรียกว่ามีทุกครบรส ครบรส ใช่ค่ะ
มีทั้งสายบูสายดราม่าโหดมันฮา ค่ะมันจะมีตัวโตนอนตัวน้อง ตัวพี่
ส่วนตัวนั้นก็ร้องกันไปเราก็ใส่ไปกับเขาเลย
มึงร้องมากูก็ร้องด้วยอะ ไม่รู้จะเอาอะไรแล้วอะ เออ
ชีวิตยายดานี่นะเอาจริงเหมือนจะไม่มีความทุกข์อะไรนะ
มีแต่เราก็อย่าไปทุกข์กับมันทุกข์ไม่ได้ ใช่ฮะใช่
ก็ยิ่งจะยิ่งจะสมองเรามันจะมันจะรับงานสั่งงานไม่ไหวค่ะ
คือพ่อแม่เขามารับเมื่อไหร่นั่นแหละเราคือได้พักผ่อน เหนื่อยไหมคะ?
คุณยาย เหนื่อยแต่มันไม่ได้ว่าเหนื่อยกายแค่เท่านั้นแต่ใจเราไม่เหนื่อยเพราะว่าเขาเป็นลูกหลานของเรา
สู้ได้แค่นี้แล้วก็ไปเรื่อยแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง
คุณยายมีเวลาแบบแม่เดือดแล้วมันคุมอารมณ์ไม่อยู่นี่มีบ้างไหมครับ
มีทุกวันค่ะ ทุกวันที่คุมไม่อยู่แบบว่าเราเราเราจะบอกได้ว่าเพราะอะไร
ผัดกันเลี้ยง ไม่ใช่คุณคุณสันติสุขเขาบอกว่าคุมไม่อยู่แล้วหายไปแล้วใจไม่ดี
กันเลี้ยงไงช่วยคุณยายเนี่ยก็ดูดิคนอุ้มไม่พอเห็นไหมอะ

คุณยายดูเป็นคนอารมณ์ดีมากเลยเคยเครียดไหม
เคยค่ะแต่ว่าพยายาม เก็บตรงนี้เอาไว้เพราะว่ามันเครียดไปว่ายิ่งเครียดก็ยิ่ง
หลานก็จะร้องเราก็ยิ่งเครียดมันก็ทำให้เราเครียดขึ้นกว่าเก่า

โอ้ยร้องทุกวันค่ะบางทีมันเหนื่อยอะ
มันไม่ใช่ว่าร้องเล่นร้องจริงแล้วเหนื่อย

มีอยู่สามสี่คนที่ประจำที่สุดอะค่ะ
นอกนั้นมาเอฟเอฟแล้วก็หายไป
ไม่ตอบไม่อ่านไม่โอนบล็อกเลย

แต่คุณยายดาเนี่ยเป็นเครื่องหมายความแข็งแรง

อยากให้ดูไว้ว่าในเมื่อชีวิตเรา

เราก็ต้องหาวิธีทางออกให้มันอยู่ให้ได้ที่สุด
แล้วสุดท้ายยายดาก็ตกผลึกมาได้เป็นแบบนี้
อาการคุ้มข้างก็เลยกลายเป็นอาการหัวเราะขึ้นเคงเนี่ยคุณยายดา ค่ะ
ก็ต้องหาทางออกแบบนี้นะฮะ มันออกอาการจะบ้าค่ะ
อันนี้เขาเป็นลูกเทพจริงเขาไม่ร้องไม่อะไรเลย เขาสั่งได้
ก็คุณผู้ชมนะก็มาติดตามนะฮะ
ชีวิตของยายดาคนนี้นะครับ

คงไม่มีเวลาให้ร้องเพลงแล้วเพราะคุยกันสนุกสนานเหลือเกิน
ต้องเป็นคราวหน้านะครับมาดูซิว่ายายดาคนนี้ต้องการเงินทุนสู้ชีวิตเท่าไหร่
แล้วจะต้องร้องกี่เพลงและจะร้องได้กี่เพลงนะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตในคราวต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมที่รักค่ะจบจากรายการของเรา
ไม่ต้องย้ายช่องไปไหนนะคะดูต่อกันเลยค่ะ
คุณเอชายามิชัยรออยู่กับเกมต่อชีวิต

ต้องปิดรายการไปช่วยยายดาเลี้ยงเด็กค่ะ
นะครับอย่าลืมครับเรามีนัดกันทุกวัน

ช่องสามสิบสองแห่งนี้นะครับสิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันร้องได้ให้ล้าน

บางทีเราโอนเงินไปแล้ว เขาก็บล็อกไปเลย

แล้วถ้าเกิดวันนี้มีคนที่เขาบล็อกเราอยู่
แล้วเอาตังค์เราไปก็ชมอยู่

รู้ใช่ไหมว่าเอาเงินยายไปแล้วนะ

บอกมึงเด้อแจ้งความคักๆเด้อมึงส่งเงินคืนเด้อ

อยากมีรัก
ใจเหมือนพระราม
สู้ติดตามหานางสีดา